เกิดความวุ่นวายที่หน้าเวทีหมอลำเสียงเพลงกำลังสนุก
ทุกคนก็มารอกันอยู่หน้าเวทีอยากจะจับมือนักร้องกันบ้างอะไรบ้าง
ปรากฏว่ามีน้องคนหนึ่งค่ะที่เขาบอกว่าเป็นตัวตึงสายแดน
ขึ้นไปแดนอยู่บนเวทีหมอลำแดนใหญ่เลยคนก็สนุกสนานกันนะตอนนั้น
ปรากฏเธอโดนกระชากตกลงมาจากเวทีแล้วเวทีสูงด้วยนะคุณคิง
แล้วมันตามมาด้วยยังไงบ้างไปดูหน่อยค่ะ

คุณผู้ชมคะสามเหตุการณ์ในภาพนี้ในคลิปนี้มันจะต่อเนื่องกันเดี๋ยวคุณผู้ชมจะงง
เหตุการณ์แรกดูตรงนี้ก่อนค่ะนี่นะคะจะมีน้องคนนึงค่ะนะขึ้นไปแล้วก็ไปเต้นเต้นเต้นเต้นเต้นอยู่บนเวที
ปรากฏก็จะมีกลุ่มผู้ก่อเหตุที่ไปดึงน้องเขาลงมาเพราะว่าพยายามจะไปขอจับมือกับตัวนักร้อง
และดูจังหวะที่น้องคนนี้เต้นสร้างความสนุกสนานให้นะคะ ในขณะที่อย่างที่คุณบอกอย่างที่บอกคุณผู้ชมคะ
นี่คือเป็นเวทีหมอลำซิ่งที่อำเภอมันจาคีรีที่ขอนแก่น ผู้ชายคนนั้นค่ะพอเห็นเห็นน้องสายเนี่ยฉายาตัวตึงสายแดน
บอกคนในพื้นที่รู้จักกันดีขึ้นไปเต้นอยู่ค่ะนักร้องเหมือนกับรู้จักน้องคนนี้ด้วยก็เข้าไปคุยเข้าไปนี่จังหวะนี้
โดนกระชากแขนตกลงจากเวที ทุกคนตรงนั้นงงนะคะคุณผู้ชมคะทีนี้มันก็จะมีภาพเหมือนกับมีรุ่นพี่ รุ่นพี่
ที่เป็นกลุ่มสาวประเภทสองของน้องคนนั้นนี่แหละที่ขึ้นไปเต้น
ไปสร้างความเฮฮาสร้างสีสันเนี่ยแหละค่ะไม่พอใจปรากฏมีการต่อว่ากันไปต่อว่ากันมา
สบอมและตามมาด้วยภาพนี้ที่คุณผู้ชมเห็น
เดินออกมาเนี่ยบาดเจ็บแล้วนะคะ
มีผู้บาดเจ็บนะคะเขาบอกว่า
ไปแจ้งความกันไว้แล้วที่สภ.มันจคีรีค่ะ
เหตุการณ์เกิด สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมา

มาสร้างความสนุกสร้างความสุข

ไม่ควรมารุมทำร้ายกันจนบาดเจ็บแบบนี้
ผู้สื่อข่าวของเราค่ะเลยตามหน่อย
อันนี้เป็นภาพตอนบาดเจ็บที่ถูกรุมทำร้ายแล้วนะ
ไปคุยกับน้องโบ๊ทน้องโบ๊ทเป็นใคร
น้องโบ๊ทก็คือสายแดนนั่นแหละ
ตัวตึงสายแดนที่ขึ้นไปเต้นบนเวที

ตอนไปเจอเนี่ยน้องโบ๊ทอยู่กับคุณยายนะ

เขาน้องรู้จักกันดีกับนักร้อง
เอาผมไม่ได้ขึ้นไปเต้นเลยนะ
ไม่ได้ขึ้นไปเองแต่นักร้องเรียกให้ขึ้นไป

มีผู้ชายคนหนึ่งคงจะมาขอจับมือนักร้องอยู่หน้าเวทีนั่นแหละ

จากนั้นผมก็เลยโดนกระชาก
ตกจากเวทีได้รับบาดเจ็บที่ไหนบ้าง

ขอบเวทีแล้วก็บริเวณเข่าก็ช้ำด้วยนะคะ

น้องโบ๊ทบอกว่าตอนนี้ตามตัวกลุ่มคนก่อเหตุได้แล้วทั้งหมด

เพราะเห็นบอกว่าพี่ที่โดนทำร้ายเนี่ยแล้วพี่ในกลุ่มไม่ยอม
ถ้าตกลงกันไม่ได้ก็ต้องให้เป็นไปตามกฎหมายค่ะ
เขาก็แบบที่ว่าเขาอยู่เมาวิ่งไปวิ่งมา
เขาแล้วเขาก็พูดว่าพูดกับกระเทยพูดเลยว่ามึงจะเอาเหรอมึงจะเอาเหรอ

นักร้องนักร้องเขาไม่สนใจ
ที่ว่านักร้องเขาไม่สนใจเราเอ๊ไม่สนใจคนนั้น
คือเขาจะขอจับมือนักร้องแต่นักร้องเขามองไม่เห็นนักร้องเขา
ยังไม่ทันจะหันมาเขาก็เลยกระชากตกก่อน
ผู้ผู้เฮ็ดผู้ดึงกระช่างลงก็ใหญ่กว่า
นี่คือคุณยายนะครับคุณยายน้องโบ๊ทบอกว่าจริงแล้วน้องชอบไปดูหมอลำมากเลย
คือไปดูบ่อยเกือบทุกเวทีเกือบทุกวงจนสนิทกับวงหมอลำ
แล้วพอไปเที่ยวเขาก็ซี้กันไงก็เลยชวนขึ้นไปเต้นลำบนเวทีนะครับ
เพื่อนในกลุ่มน้องโบ๊ทเนี่ยบอกด้วยว่าก่อนเกิดเหตุคุณยายมีผู้ชายคนหนึ่ง
เขาพูดบอกว่ายังไงรู้ไหม ด้วยความเคารพนะฮะคุณผู้ชม
มันก็เลยเป็นที่มาไงเพราะว่าในโพสต์ที่เขามีการแชร์กัน
มันมีแฮชแท็กด้วยนะว่าแบบว่าถึงเรื่องเกี่ยวกับเพศที่สามอะ

ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายอย่างแน่นอนนะครับ
ซึ่งก็เห็นว่านัดกันมาเมื่อตอนช่วงบ่ายที่ผ่านมาแล้วนะ

มีทั้งฝ่ายเจ้าภาพจัดงานมาตกลงเจรจาด้วยนะคะ
มีการพูดคุยกันอยู่หนึ่งชั่วโมงตกลงกันไม่ได้ค่ะ
พนักงานสอบสวนเนี่ยก็จะดำเนินการตามขั้นตอน
แต่ว่ามันก็ต้องรอให้สหวิชาชีพมาพูดคุยด้วย
เพราะว่าตัวผู้แจ้งเองก็ยังเป็นเยาวชนอยู่
ทางด้านของเจ้าภาพนางสาวสุพัตราวงศาอายุ ยี่สิบห้า ปี
บอกแบบนี้ว่าเอาจริงในงานอะ
ไม่ได้มีการอนุญาตนะให้ใครขึ้นไปนะบนเวที
สัญญาจ้างเองก็ไม่ได้มีการตกลงกับหมอลำเอาไว้

ตอนที่น้องโบ๊ทขึ้นไปเต้นบนเวทีเนี่ย
เจ้าภาพนะบอกว่าเธอและคนหน้าเวที
ก็บอกแล้วว่าให้น้องลงมาแต่น้องไม่ฟัง

เพราะคนที่เขามาดูหมอลำอยู่หน้าเวทีไม่พอใจ

เพราะเสียเงินจ้างหมอลำมาตั้งสามหมื่นบาท

แต่ไม่ได้บอกให้ทำรุนแรง

จนสุดท้ายเอ้ามาเกิดไล่ตีกันซะอย่างนั้น
บอกไอ้ที่ไปไล่ตีกันมันไม่ใช่คนของเธอนะ
ตามที่น้องโบ๊ทเนี่ยคนที่ขึ้นไปเต้นเนี่ยบอกนะคะ
บอกว่ารู้แต่ว่ามีกลุ่มของน้องโบ๊ท
ที่เป็นสาวประเภทสองเสื้อแดง

บอกว่าถูกขวดตีที่หัวและถูกรุมทำร้าย
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่มาแยกย้ายไป
สุดท้ายงานต้องยุติลงทันที
เหลือเวลาอีกสามสิบนาทีด้วยซ้ำ

กับกลุ่มของน้องที่ขึ้นไปเต้นบนเวทีเหมือนกัน

เพราะเป็นเงินถึงสามหมื่นเลยนะ
ที่เธอไปจ้างหมอลำมา
ดึงลงให้บอกว่า

แต่ว่าไม่ให้ดึงแรงมั่วไปเลยแล้วมันดึงเวลา
แล้วก็พอมันเกิดความวุ่นวายแล้วหมอลำก็เล่นไม่จบงาน
มันก็ขาดประมาณสามสิบนาทีคือประมาณตีหนึ่งครึ่ง

คือก็คือพวกหนูเสียหายมากเลยแล้วงานมันแบบแบบ
มันตีกันแบบโอละหนไม่รู้ว่าใครตีกันบ้าง
หนูหนูจะดำเนินคดีค่ะเพราะว่าก่อนที่หมอลำจะเล่น

อย่าให้ใครมาก่อความวุ่นวายไม่งั้นหนูจะปรับค่าหมอลำ
คือหนูก็จะเตรียมจำนวนเลยค่ะ

หนูจ้างมาเพื่อให้ชาวบ้านดูมาให้สนุก
แต่เขาเป็นคนบ้านไหนอันนี้หนูก็ไม่รู้
นี่เธอบอกเธอเป็นเจ้าภาพเธอจ้างหมอลำมา
บอกว่าจริงตอนแรกก่อนขึ้นเวทีให้มีการประกาศแล้วนะ
ว่าอย่าสร้างความวุ่นวายไม่งั้นเธอจะปรับเงินนะ
ก็เป็นความอีกฝั่งหนึ่งนะฮะเดี๋ยวรอติดตามกันต่อครับ